ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของเหล็กไหลหน่อย
ซึ่งน้ำดื่มจากเหล็กไหลที่กระบี่เนี่ยท่านผู้ชมยังจำได้ไหมครับ
เจ้าของเหล็กไหลที่เขาไปเจอ แล้วบอกคนติดต่อมาขอซื้อมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาท

แล้วเขาไม่ขายอืมเขาก็เอามาทำพิธีนะ
แล้วก็มีน้ำเนี่ยที่ปลุกเสกต่างนานาแล้วก็เป็นน้ำเหล็กไหลออกมา
มีคนมาขอเอาไปดื่มรักษาโรคลาวอะไรต่างเยอะแยะไปหมด
นี่นะฮะ ตอนที่ทำพิธี เจ้าของเองบอกว่าคุณพ่อเนี่ย
โอ้โหเดิมนี่คุณพ่อนี่ลุกเดินไม่ได้เลยนะฮะ
พอให้พ่อตัวเองดื่มไปเนี่ยพ่อเดินได้

นี่เห็นไหม ตั้งแต่ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมานะครับ

จากนั้นชาวบ้านมาทั่วทุกสารทิศเลยฮะ
ขอน้ำดื่มน้ำเหล็กไหลไป
เพื่อดื่มเพื่ออาบเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่าง
เจ้าของเหล็กไหลก้อนนี้นะครับมูลค่าร้อยกว่าล้านที่เขาบอกนะ
มีคนติดต่อขอซื้อเขานะแต่เขาไม่ขายเนี่ย
ชื่อในรินรักวงอายุสี่สิบสามปี
นี่ตั้งบูชาไว้ที่บ้านเป็นชาวบ้านอำเภอเขาพน
จังหวัดกระบี่ นะเขาเชื่อว่านี่คือหินเหล็กไหล นี่คือเจ้าของนะครับ เป็นหินศักดิ์สิทธิ์ นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลบันดาลให้เขาไปเจอมา
เขามาทำพิธีปลุกเสกน้ำแล้วให้พ่อเนี่ยดื่ม
พ่อนี่จากเดินไม่ได้เดินได้นะครับทีนี้ชาวบ้านทราบข่าว
มาขอน้ำเหล็กไหลกันเยอะไปหมด
จนต้อง ทำเป็นแบบพิธีปลุกเสกใส่คุณเลอร์ใส่แท้งน้ำ
แล้วก็กรอกใส่ขวดเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ล่าสุดเนี่ยนะฮะ พระเอกดังอย่างคุณวินัยไกรบุตร
อย่างที่ท่านผู้ชมทราบข่าว คุณวินัยเนี่ย
ป่วย เป็นโรคตุ่มน้ำ พองมาร่วมสี่ ปีแล้ว อยากรู้ครับใคร ใครรู้บ้างครับว่าเหล็กไหลใช้ได้ จริงๆไหมครับ
นะถ้าหากน้ำเหล็กไหลมีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ
รักษาโรคได้จริงอยากขอน้ำเหล็กไหลมาดื่มบ้าง
จะได้รักษาโรคของตัวเองที่มันไม่หายสักที
ผมเชื่อ ว่าคนที่ดื่มแล้วหาย หลายคน
อยากรู้ครับว่าที่กระบี่เขาพนม อยากรู้ครับใคร
ใครรู้บ้างครับว่าเหล็กไหลช่วยได้จริงไหมครับ
เรื่องตุ่มน้ำพองเรื่องของโรคภูมิแพ้ อยากรู้ครับ
ใครให้ความรู้ใครรู้จริงหรือว่าหายจริง
ว่ารักษาคนได้จริงหรือเปล่านะครับ
ฝากหน่อยครับฝากหน่อยครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ฝากถามหน่อยครับอ่านะครับใครหายจากโรคภูมิ
ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือภูมิแพ้โรคภูมิเพี้ยน
จากการใช้เหล็กไหล บอกวินัยไกรบุตรหน่อยครับ

คุณวินัยบอกอยากจะไปบ้าง

เพราะว่าโอ้โหเขาก็ป่วยอยู่นานนะเนอ
ใช่เข้าใจคนเจ็บไข้ได้ป่วยอะค่ะ

อะไรทำได้อยากจะทำหมดเห็นข่าวทางนี้บอก
มีคนมาขอน้ำเหล็กไหลไปน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
แล้วอาการดีขึ้นจากโรคต่างโรคภัยไข้เจ็บต่าง
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะฮะ
คือทางพี่เมฆเนี่ยบอกว่าหลังจากมีคนส่งน้ำเหล็ก
มาให้ดื่มเมื่อสองวันก่อนคือมีคนส่งมาให้ดื่มก่อนนะ
พี่เมฆก็ดื่มเข้าไป
รสชาติก็เหมือนน้ำเปล่านี่แหละนี่เห็นไหม
ไม่มีกลิ่นอะไรนะเหมือนน้ำเปล่า
ดื่มไปแล้ว ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอะไรเกิดขึ้น
เพื่อถามว่าเออใครเนี่ยรู้วิธีในการดื่มน้ำเหล็กไหลที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างถูกต้อง
หรือถ้าเกิดเจ้าของน้ำเหล็กไหลดูอยู่เนี่ย
อยากจะขอ คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการดื่มที่ถูกต้อง

ผมเชื่อ ว่าคนที่ดื่มแล้วหาย

ใครที่ดื่มไปแล้วจังหวะชีวิตของคน มัน
จังหวะมันพอดีที่กำเวรมันหมดพอดี

แต่ผมมั่นใจไม่หายทุกคน

ก็หลังจากที่ทราบข่าวนะครับทุกผู้ชมครับน้องชายของเจ้าของ
เหล็กไหลนะฮะน้องชายชื่อคุณรันนะฮะ มาหาพี่เมฆวินัยที่บ้าน
เลยนี่ครับ เสื้อน้ำตาลนะฮะแมสขาวที่นั่งอยู่ใกล้เนี่ยมาหา
ถึงบ้านเลยนะครับแล้วนำน้ำเหล็กไหลอันศักดิ์สิทธิ์มาให้ด้วย
นำมาให้จับขอพรแล้วบอกก่อนจะดื่มเนี่ยต้องตั้งจิตอธิษฐาน
ก่อนนะ แนะนำเรื่องของคาถาก่อนดื่มแบบถูกวิธี พี่เมฆวินัย
ก็เลยท่องคาถาตามคำแนะนำของน้องชายเจ้าของเหล็กไหลที่
นำน้ำเหล็กไหลมาให้ คือท่องคาถาเสร็จนี่ถึงกับน้ำตาไหล
เลยนะฮะ แล้วก็ดื่มนะ โดยบอกว่ารสชาติของน้ำมันก็ไม่แตก
ต่างจากน้ำทั่วไปอะนี่ตอนท่องคาถา พอดื่มไปแล้วก็รู้สึกมี
พลังทางใจ มีความหวังว่าโรคที่มีอยู่เนี่ยจะหาย แล้วจะดี

มีภาพตอนที่พี่เมฆเขาท่องคาถาแล้วดื่มไหม อ่านี่เหล็กไหล
นะฮะ ไม่รู้ว่าแบ่งมาให้หรือยังไง มีอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะ
ท่องคาถาต่างแต่จะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอย่างไรก็คงต้องรอดู
กันต่อไปนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองพิสูจน์หน่อย
นี่ฮะ โดยการดื่มน้ำเหล็กไหลกับเขาบ้าง
คือคุณบอมบอกร่างกายของคุณบอมเขาแข็งแรงดีนะนี่เห็นไหม
หล่อเหลาแข็งแรงดีไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรแต่ว่าอยากพิสูจน์ดูว่าเป็นยังไง
ดื่มไปแล้วจะรู้สึกยังไงก็ท่องคาถาก่อนตามที่น้องชายเจ้าของเขาแนะนำ
ดื่มไปแล้วบอมบอกว่าก็เหมือนเหมือนดื่มน้ำเปล่าอะพี่ ไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกาย
คุณรันนะฮะเจ้าของน้องชายของเจ้าของเหล็กไหลนะครับบอกว่าขั้นตอนการทำน้ำเหล็กไหลเนี่ยนะฮะ
ต้องนำน้ำสะอาดนะครับมาเปิดฝาเทใส่คูลเลอร์ก่อนนะครับ
จากนั้นจะนำสายสินเนี่ยพันรอบถังน้ำโยงไปถึงเหล็กไหล
แล้วจะสวดท่องคาถาเพื่อปลุกเสก ไม่ได้เอาเหล็กไหลเนี่ยไปจุ่มในน้ำเลยนะฮะ
หรือไม่เอาน้ำไปโดนเหล็กไหลเลยไม่นะครับเพราะฉะนั้นน้ำนี่สะอาดแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนพี่ชายจะทำพิธีทุกวันอังคารพฤหัส
แล้วก็วันเสาร์ แต่ละครั้งเนี่ยต้องทำออกมาเนี่ยหลายพันขวด
เพราะคนมาขอกันเยอะเหลือเกินบางวันมาต่อคิวในสามสี่พันคน
คนนึงเนี่ยมีกติกาคือให้ได้อย่างเต็มที่เนี่ยคือแค่สามขวด
แล้วก่อนดื่มต้องสวดคาถาก่อนนะฮะอธิษฐานก่อนนะครับ
ง่ายก็ขออธิษฐานพญาเหล็กไหลเทวดาควรเขี้ยม
ให้มาช่วยรักษาโรคในตัวเองให้หายให้คลายด้วยเถิน
แล้วสาธุสามครั้ง คาถามีแค่นี้ ค่ะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณรันบอกนี่คือเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เราต้องมีความเชื่อเลยสัตตานะไม่ใช่ให้อุ้มไม้แต่เราต้องมีความเชื่อ รู้สึกยังไงบ้างที่อาจจะมีกระแสอีกทางด้านหนึ่ง อ่าผมผมผมไม่สนใจนะตรงนั้นคือเราทำนี่คือเราทำฟรี นะเราไม่ใช่บังคับเคยให้เคยเชื่อ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไป
ถามชาวบ้านที่เคยดื่มน้ำเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์นะครับ
หลายคนบอกว่าดื่มแล้วอาการดีขึ้นนะ

บางคนบอกเดินไม่ได้นี่เริ่มกลับมาเดินได้ก็มี

ต่อขอซื้อผมร้อยล้านผมไม่ขายนะ แต่ว่าเนี่ยมาป
เสกแล้วก็ทำน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้พ่อดื่มพ่อเดินได้เลย
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาทราบข่าวเขาอยากจะได้กันผมก็แหม่
ก็ต้องช่วยเหลือเขานะเขาอยากหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ก็ขอแค่ค่าค่าครูบาอาจารย์แค่ขวดละยี่สิบบาท
ท่านผู้ชมฮะคนหนึ่งให้ได้สามขวดนะไม่เกินสามขวดเวลามารับนะฮะ
สัปดาห์หนึ่งเขาก็จัดพิธีสามครั้งสามวันต่อสัปดาห์
ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบไปสำรวจเนี่ย
พบว่าแต่ละวันมีคนมาเนี่ยเฉลี่ยนะฮะ สามพันถึงห้าพันคน
คนละสามขวดเนี่ยค่าใช้จ่ายยี่สิบบาทต่อคนอ่านี่นะฮะ
ลองมาคูณดูนะฮะเท่ากับว่าแต่ละวันเนี่ยที่ทำพิธีเนี่ย
วันหนึ่งก็ตกหกหมื่นถึงหนึ่งแสน อาทิตย์หนึ่งเจ้าของเหล็กไหล
ทำพิธีสามวันอังคารพฤหัสเสาร์ คูณกันเข้าไปเนี่ย
เท่ากับว่าเดือนนึงเนี่ยนะมีคนมารักษามาขอน้ำเนี่ย
สิบสองวันต่อเดือนเท่ากับว่าจะมีรายได้ต่อเดือน
เจ็ดแสนกว่าบาทถึงล้านกว่าบาท ค่ะ
อันนี้ก็เราก็ลองคำนวณเล่นนะ
อืมขึ้นอยู่กับความเชื่อเขาก็คิดราคาไม่แพงหรอก
แค่คนละยี่สิบบาท มารับสามขวดนี่น้ำดื่มขวด ค่ะ
แบบนี้ฮะขวดน้ำโพลิสทั่วไปเนี่ยนะครับ เราถามทางนักวิชาการสาธารณสุข
ของอำเภอเขาพนมจังหวัดกะบี่นะครับ
นายดรัฐพงศ์สุวรรณพันธ์นะครับ
บอกว่าหลังจากมีชาวบ้านมารับน้ำเหล็กไหลกันเป็นจำนวนมากที่บ้านของนายริน
แน่นอนว่าก็กังวลเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด

ที่เกิดจากน้ำที่นำไปดื่มกัน
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนำตัวอย่างน้ำเหล็กไหลมาตรวจหาสารปนเปื้อนแล้วนะครับ
เพราะกังวลเรื่องความสะอาดของถังบรรจุที่ไม่มีฝาปิดด้วย
หรือว่าสารสเตียรอยด์ที่จะปนเปื้อนจากในน้ำนะ
สารตัวนี้หากปนเปื้อนอยู่เนี่ยแน่นอนว่าอันนี้ทางสาธารณสุขบอกนะ
คนที่ดื่มเข้าไปมีอาการเจ็บป่วยอะไรเนี่ยนะ
เจ็บกระดูกเจ็บข้อเดินเหินไม่ได้เนี่ยโดนสเตียลอยเข้าไปเนี่ย
อาการมันจะดีขึ้นทันที อ่ามันจะดีขึ้นทันที
อันนี้ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่แต่บางคนเขาบอกแหมเขาดื่มไปปุ๊บเขาเดินได้เลย
แล้วถ้าดื่มต่อเนื่องไปนานเนี่ย สารสเตียรอยด์มันจะไป กัดกินกระดูกนะครับ
โรคกระดูกพลุนจะเกิดได้โรคกระเพาะก็มานะจะเป็นโรคกระเพาะเรื้อรังด้วย
อันตรายต่ออวัยวะในร่างกายด้วย เดี๋ยวตอนนี้รอผลอยู่นะฮะ
หากผลตรวจออกมาไม่มีสารปนเปื้อนหรือสเตียรอยด์อะไรในน้ำ
ก็แน่นอนว่าก็คงเป็นเรื่องของความเชื่อของคนป่วยแล้วอาจจะเป็นพลังใจ
ดื่มเข้าไปแล้วมีพลังจิตพลังใจมันก็เลยฮึดดีขึ้นมา ที่ผ่านมาในวงการแพทย์ไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย
ไม่เคยมีงานวิจัยตัวไหนที่บอกว่าเหล็กไหลสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บของคนได้นะฮะอันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดบอกนะครับ
ของอำเภอเขาพนมที่จังหวัดกระบี่ หมอปลามือปราบสัมภเวสี หมอปลาก็ไม่เชื่อว่าเหล็กไหล จะสามารถรักษาโรคให้คนได้ แล้วในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยบอกว่าเหล็กไหลสามารถรักษาโรคภัยต่างๆได้ด้วยถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย หมอปลาบอกอยากให้พิสูจน์ให้แบบชัดๆไปเลยนะอย่างเช่นเอา
คนป่วยที่อาการหนักหน่อยไปดื่มน้ำเหล็กไหล ของคุณริน เพื่อดูซิว่ามันหายจริงหรือเปล่า ผมเชื่อว่ามันไม่หายหรอก
แต่วันนี้เรากำลังเจอคนสร้างสตอรี่ให้เกิดความน่าเชื่อถือ เช่น
ป่วยติดเตียงพอมากินน้ำเหล็กไหลปั๊บหาย มันเป็นแค่ คำพูด
แล้วไหนหลักฐานถ้ามีหลักฐานน่ะ ผมแนะนำเลยอาจารย์หมอนี่แหละครับ
จะเป็นตัวบอกได้เลยว่ามาได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ว่าสร้างสตอรี่เพื่อหวังอะไร

อืมเรื่องของความเชื่อมันก็คงเป็นพลังจิตพลังใจจริงนั่นแหละ
แต่อาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็พบคุณหมอด้วยก็จะดีนะคะ
ส่วนเรื่องน้ำก็รอผลตรวจของทางสาธารณสุขนะฮะ ใช่ค่ะ